คุณผู้ชมฮะประเด็นนี้มันร้อนส่งท้ายปีจริงเลยนะฮะ
คลิปนี้แชร์กันกระหึ่มโลกโซเชียลเลย
กรณีของประหลัดกระทรวงมหาทัย

รับฟังลูกน้องในการรายงานผลการทำงานผลการประชุมอะไรต่างนานา
ปรากฏว่าประหลัดกระทรวงมหาทัยพูดผ่านไมค์ด่าลูกน้องเลยนะครับ
บอกว่าเอ๊เองเนี่ยโง่เป็นควายเลยนะนะ
โง่เป็นควายเลยไอ้เฮียอะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วก็ไปเหยียดหยามเรื่องของสถาบันที่ลูกน้องจบมา
อุปสงค์เท่ากับอุปทานนี่ภาษาเศรษฐศาสตร์นี่เขาคืออะไรรู้ป่ะ

เดี๋ยวเอ้ย มึงจบอะไรมาวะ เหรอทำไม เฮ้ย รัฐศาสตร์

แล้วคุณจบตรีอะไรมาเนี่ยลูกน้องก็ตอบจบตรีมาจากมหาวิทยาลัย

แต่ว่าลูกน้องตอบท่านประหลัดไป

ประมาณว่า กูว่าแล้วมึงถึง ได้โง่แบบนี้อะไรนะ คุณ นะ อุปสงค์เท่ากับอุปทานเนี่ย เขาเรียกว่า
คือคลิปนี้ความยาวสักสองนาทีกว่านะ

บอกว่ายังสมควรรับราชการในตำแหน่งต่อไปหรือไม่
ทำไม ท่านถึง ด่าลูกน้อง แบบนี้นะครับเฮ้ย ทำไม โง่งั้นวะ
เนื้อหาของคลิปก็คือประหลัดกระทรวงมหาดไทย
นั่งรับฟังการประชุมแล้วก็พูดถึงเรื่องของอุปสรรคอุปทาน
ทางผู้แทนขององค์การตลาดได้ชี้แจง

ที่มาเกี่ยวกับการส่งเสริมสินค้าเกษตร
หลังจากที่มีคำสั่งซื้อจากกรมราชธรรม
พอชี้แจงไปได้ส่วนหนึ่งและประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็สอบถามกลับไปยังผู้ชี้แจงหรือลูกน้อง
ว่าอุปสงค์เท่ากับอุปทานภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่าอะไร
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่เห็นนี่แหละครับ
จากนั้นอย่างที่บอกไปว่าประหลัดกระทรวงมหาทัย
นอกจากถามถึงเรื่องสถาบันการศึกษา

ลูกน้องกู้ศาสตร์บอกว่าจบปริญญาโทรัฐศาสตร์

หลัดก็ยังถามอีกแล้วจบตรีอะไรมาเนี่ย

คุณไปคุยกับคณบดีให้ดีนะมึง
มหาลัยเดี๋ยวนี้ชอบหาตั้ง
เปิดหลักสูตรอะไรไม่รู้มั่วไปหมด

คุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าคุณเป็นลูกน้องของประหลัดท่านนี้นะครับ
หรือท่านประหลัดจะหมายถึงตลาดที่อยู่ในภาวะสมดุล
ไอ้คำตอบเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะคือคุยกันได้
ลูกน้องตอบมาอาจจะผิดจะถูก
คุณเป็นหัวหน้าคุณอธิบายได้
แต่คนที่เข้าไปรับฟังคลิปโซเชียลนี้
บอกว่าโอ้โหคุณทั้งบูลลี่ลูกน้อง
คุณทั้งบูลลี่สถาบันที่ลูกน้องจบมาลูกน้องเรียนมา
ในโลกโซเชียลอย่างที่บอกว่าร้อนฉ่า
ส่วนใหญ่มองว่าวาจาของประหลัดมธประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

บางคนตั้งคำถามอย่างที่ในเพจเขาเอามาลงไว้
ว่ายังสมควรรับราชการในตำแหน่งนี้ต่อไปหรือไม่นะครับ
ทางด้านของอดีตสสพักก้าวไกลนะฮะนายวิโรธลักษณะอดีศร
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่า
เป็นคำพูดที่ขาดวุฒิภาวะอย่างร้ายแรง
เป็นการเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ไม่ควรที่จะกระทำกันแบบนี้
สังคมจึงต้องร่วมกันตั้งคำถามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถามไปถึงเจ้ากระทรวงเลยว่าจะจัดการประหลัดท่านนี้อย่างไร
เพราะถ้าไม่มีการดำเนินการใดพฤติกรรมในลักษณะนี้

ใช้อำนาจบาดใหญ่กดขี่เหยียดหยามข้าราชการใต้บังคับบัญชาไปเรื่อย
อันนี้เป็นความคิดเห็นของอดีตสสพักเก้าไกลนะครับ
ขณะที่นายสุธิพงศ์เองคุณได้ชี้แจงกับสื่อมวลชน
นายสุธิพงศ์คือสุธิพงศ์จุนเจริญประหลัดกระทรวงมหาดไทยท่านนี้แหละครับ
ชี้แจงกับสื่อมวลชนบอกว่าคำว่าโง่นั้นเนี่ย
ไม่ได้เหยียดนะ แต่เป็นการหยอกเย้ากัน อ้าวแล้วอะไร
คุณผู้ชมชี้แจงมาแบบนี้
คนมธหรือคนมหาทัยรู้กันก็จบไม่มีอะไร
ก็แค่หยอกเยาว์แต่ก็ต้องขอโทษด้วย
แต่คลิปจริงมีความยาวกว่านี้นะ
และที่ออกมามันมีการตัดตอนช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง

ถามคุณผู้ชมหน่อยเจอหยอกเยาว์แบบนี้

เราโดนหยอกเยาว์กลางแบบที่ประชุมแบบนี้

ใช่ล่าสุดประหลัดมธมีการโพสต์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งด้วย
คะคือโพสต์นะแล้วก็บอกว่ายอมรับว่าพูดจริง

แล้วก็บอกว่ามันก็เป็นคำพูดที่ไม่เหมาะสมแหละต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับ

ไม่พอใจที่มีการนำเรื่องเก่าที่เคยเสนอมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็ไม่มีการนำเสนอผลงานใหม่
ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าท่านไม่ได้ทันยั้งคิดจบอะไรวะ ภา

เหรอ ทำไม ยืนยัน ด้วยนะคะเนี่ยดูสิโพสต์ยาวเลย
เฮ้ย ทำไม โง่ งั้นวะ คุณเรื่อง อะไรอะ ยืนยันว่า ไม่ได้มี เจตนาดูดูหมิ่นเรื่องสถาบันการศึกษา
ผมเด็กโรงเรียนวัดผมเด็กโรงเรียนต่างจังหวัดเลย
นี่ขอแทรกหน่อยถ้าเป็นความคิดเห็นของคนที่เข้าไป
และที่ท่านได้ฟังลูกน้องรายงานว่าจบที่ไหนมา
แล้วท่านบอกโอ้กูว่าแล้วถึงได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

แล้วบอกด้วยนะคะบอกว่า ผมเป็น คนพูดจา จบอะไร มาวะ
เป็นบทเรียนเลยไปนึกถึงคำเตือนของภรรยานึกถึงคำเตือนของผู้ใหญ่

ถือว่าเป็นบทเรียนของท่านเองนะท่านก็ยอมรับมาแบบนี้นะฮะทันทีที่
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยโพสต์นะฮะก็มีคนคอมเมนต์จำนวนมากนะครับ
ทั้งคนที่เข้าใจก็บอกว่าเข้าใจเป็นการติเพื่อก่อแล้วกันนะ
และคนที่ไม่เข้าใจซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่
ยังเห็นว่าเป็นการใช้คำที่ดูถูกละเอียดหยามลูกน้อง
และเป็นคำพูดของนายที่ทำให้ลูกน้องเสียกำลังใจ
เสียขวัญส่งท้ายปีแบบนี้ ลูกน้องก็จะหมดกำลังใจท้ายปีอะคุณเออนะครับ
สำหรับ ปลัด กระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงศ์คนนี้นะครับ จบอะไรมา
ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นร้อนออกมาที่ตำหนิจังหวัดภูเก็ต
ถึงแผนการบริหารจัดการขยะ ของจังหวัดภูเก็ตมามันผิด
และให้ถอนตัวออกจากการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
จริงงานนี้เป็นงานใหญ่นะที่เขากำลังเสนอทั่วโลก
ว่าไทยต้องการจะจัดเป็นเจ้าภาพ และมา เป็นเจ้าภาพที่ภูเก็ตเนี่ย แหละครับ แผนของการ บริหารจัดการขยะจังหวัดภูเก็
โดยประหลัดกระทรวงมหาทัยบอกว่าที่ให้ถอนตัว

และยังไม่ได้บริหารจัดการให้คนในจังหวัดได้ตื่นตระหนก
ตกใจกับภาวะโลกร้อนเลยและมีวัฒนธรรมของการเป็นคน

แต่สุดท้ายประหลัดมหาทัยก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องเก่านี้นะครับ
บอกว่าไม่ใช่เป็นการขัดขวางการเป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลก
และมีการตัดต่อคลิปครั้งนั้นจึงทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะฮะ
อ้าวสองประเด็นแล้วนะประเด็นเดิมจากภูเก็ต
ประเด็นใหม่ในที่ประชุม ของกระทรวง

ที่ว่าดุเด็ดเผ็ดมันนอกจากคำพูดของประหลัดกระทรวงมหาทัยแล้ว

คอมเมนต์เดือดสุดนะฮะ
จริงค่ะถึงบอกไงที่มีคนไปคอมเมนต์นะ
เห็นว่าถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์แรงก็มีลบหายออกไปด้วย

เหรอใครลบอะแอดมินของเขาเหรอ?

แต่ถ้าเกิดไล่ลบอย่างนี้นี่ถ้าทางลบเหนื่อยนะคะ
เพราะว่าคนเข้าไปคอมเมนต์นี่เดือดจริงค่ะ